พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับไปดูสีสันของการลงแขกดำนา
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่เด็กนี้เด็กในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เห็น
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูสีสันในการลงแขกดำนานะว่าสมัยก่อน
แต่ก่อนเขาทำกันอย่างไรเดี๋ยวนี้เขาก็ยังมีกันอยู่ที่จังหวัดหนองคายครับ

ล้มลุกคลุกคลานเล็กน้อยนะคะน้อง
นี่ครับบรรยากาศของการลงแขกดำนาภายในงานอนุรักษ์ประเพณีลงแขกดำนาวิถีชาวบ้านหาดคำ
ครั้งที่สองที่ชาวบ้านหาดคำจังหวัดน้องคายเขาร่วมกันจัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมของอาชีพเกษตรกร

ครับก็คึกคืนอย่างที่ได้เห็น เด็กๆน้องๆหนูๆเขามาด้วยความสนุกจริงๆแต่ละคนไม่กลัวเปื้อน
ใช่ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
แบบนี้แหละ แล้วก็เขาบอกนะว่าสมัยก่อนเนี่ย
ชาวนาเนี่ยเวลาจะเกี่ยวข้าวหรือว่าดำนา

ในช่วงของการดำนาแบบนี้ก็มาช่วยกัน
เดี๋ยวคุณพี่กางเกงเหลืองชมพูนี่ก็ดำนาเหรอคะ?
คุณพี่ถ้าเกิดว่าไปดำนาที่นาจริงนี่ควายวิ่งควิดนะ
สีสันมาเต็มเลยใช่ไหมบอกเลยว่าสนุกมาก
คือเขาจะบอกเพื่อนไงเวลาสมัยก่อนชาวนาเขาจะบอกเพื่อนบ้าน
ชวนกันไป ถูกต้องครับมาช่วยกันเกี่ยวข้าวมา ดำนาอะไรกันแบบนี้นะครับ ค่ะ
พอเสร็จปั๊บเขาก็จะมีเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหาร
มันคือวิถีชีวิตในยุคก่อนสมัยก่อนนะครับ
แล้วผมให้ดูนี่ที่น้องใบตองสังเกตเห็น
ในการที่จะปลูกข้าวนะครับ

โยนกล้าข้าวลงไปก็จะปักป๊อกแบบนี้

มันก็มีหลายวิธีแหละบางที่เขาก็ใช้การปักข้าวลงไป
ดำนาแบบนี้ลงไปทีละต้นทีละต้นนะครับ

แล้วมันเป็นกิจกรรมที่ดีตรงที่ว่าเราได้เห็นน้องหนูเนี่ย

เด็กอนุบาลได้นะ

ใช่แล้วเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับน้อง
ต้องค่ะนี่คือเด็กเดี๋ยวนี้ก็ท่องอย่างเดียวเวลาจะทานอาหารข้าว
จานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งคว่างเป็นของมีค่า
แต่ไม่รู้เลยว่าชาวนาเขาลำบากขนาดไหนกว่าจะปลูกข้าวให้เราได้
คือดิฉันมีโอกาสได้ไปลองมานะดำนา
ที่เห็นเขาผิวค้ำนี่เพราะเขาไปดำนามานะครับ
ไม่ใช่ดำอยู่แล้ว คือการดำนามันยากลำบากจริง
เพราะว่าอย่างเราอย่างนี้ใส่รองเท้าบูธอะคุณ
ยกขาไม่ออก ใช่ถูกต้องแล้วเวลาดำก็คือจะต้องปักให้เป็นแถวเป็นแนวอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ง่ายนะเพราะมันคือโครน

นี่แหละเกษตรกรนะครับชาวนาก็เป็นกระดูกสันหลังของชาติอย่างแท้จริง
ษตรกรแข้งขันเป็นกระดูกสันหลังของฉัน

ใช่แล้วค่ะก็เป็นเรื่องราวดีนะที่นำเสนอคุณผู้ชมกันไปนะคะ